คราวนี้มาดูขาใหญ่เมืองคอนหน่อยค่ะเขามีฉายาว่ารงลำเจียกคุณผู้ชม
คือเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่เป็นนักเลงในพื้นที่
แล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องคดีธุรกิจมืดยาเสพติดต่าง
ปรากฏว่าไม่ยอมหยุดให้ตำรวจเนี่ยตรวจ ครับ
แล้วก็ขับรถหนีกันข้ามตำบลเลยเดี๋ยวไปดูปฏิบัติการของตำรวจหน่อยค่ะ
ขณะที่ขับรถไล่จับกลุ่มขาใหญ่เมืองคอน
เรามานี่เรามานี่มันเรามานี่ เรามานี่ เรามานี่มัน อะไรเห็นไหม
โอ้
นี่คุณผู้ชมคะท้ายที่สุดตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราช
ก็รวบตัวนายธรรมรงคงช่วยอายุสามสิบแปดปีหรือว่ารงลำเจียก
พร้อมกับคนสนิทก็คือนายวีรภาพบำรุงพงศ์อายุยี่สิบปี
หลายคนท่าทางก็ดูล็อกแรกดูมีพิรุษอยู่ที่ริมถนนพัฒนาการคูขวาง
อยู่หน้าห้างในตำบลคลังที่นครศรีธรรมราช ทีนี้จังหวะที่เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
กลายเป็นว่าตัวรงลำเจียกเนี่ยพยายามขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนี
ตำรวจก็ต้องไล่ติดตามสิคะขอกำลังสนับสนุนมาจับกลุ่ม
แล้วตอนนั้นเนี่ยระหว่างที่ไล่ล่าติดตามเนี่ย
คนในรถก็โยนสิ่งของทิ้งลงข้างทางเป็นระยะเป็นระยะแล้วก็หนี
ฉันใช้คำนี้หนีไม่คิดชีวิตตำรวจก็พยายามขับตามก็แล้ว
จี้ก็แล้วขับเบียดก็แล้วปาดหน้าก็แล้วจนรถเสียหาย
ยิงค่ะยิงล้อยางรถด้านหลังจนยางแบนแล้วก็มากระจายกำลัง
ปิดล้อมรถรวบตัวได้ขาใหญ่ที่ว่าโรงลำเจียก
พร้อมกับนายวีรภาพที่เป็นคนสนิทค้นในรถ
ว่าแล้วว่าที่ต้องหนีแบบนี้เพราะว่ามีของผิดกฎหมาย
ไปเจอใบกระท่อมสดสามกิโลกรัมค่ะ
ซึ่ง กว่าตำรวจจะจับได้นะเขาหนีข้ามอำเภอ
เพราะว่ากินพื้นที่หนีข้ามตำบลค่ะ
ตำบลคุณผู้ชมของที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวทั้งนายรงลำเจียกกับคนสนิท
คือนายวิรภาพไปสอบสวนต่อที่โรงพักแล้วก็ไปตรวจฉี่
ฉี่ออกมาก็เป็นสีม่วงเหมือนกันทั้งคู่เลย
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน

รวมถึงใบกระท่อมสดที่เจอเนี่ยก็คือมียาเสพติดประเภทห้าไว้ในครอบครอง
อันนี้แจ้งกับรงลำเจียก
ส่วนนายวีรภาพที่เป็นคนสนิทก็ต้องแจ้งข้อหายาเสพติด
ร่วมกันมียาเสพติดประเภทห้าไว้ในครอบครองนะคะ
แล้วก็นายรงลำเจียกหรือว่าธรรมรงค์เนี่ยเป็นขาใหญ่เป็นคนกว้างขวาง

ประวัตินี่ก็เกี่ยวข้องผัวพันกับพวกธุรกิจมืดเกี่ยวกับยาเสพติด
จนท้ายที่สุดเนี่ยมาถูกตำรวจไล่ล่าข้ามห้าตำบลแล้วก็จับกลุ่มได้นะคะ